ท่านผู้ชมครับยังจำฉายาครอบครัวหัวร้อนได้ไหมฮะ
ค่ะอ่าเขาทำงานแล้วก็เหมือนก็จะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยเรื่อย
มันมีกรณีเกิดขึ้นเรื่อยมาตั้งแต่ปีหกศูนย์นะคือไม่เว้นปีเลยนะ
ล่าสุดปีหกห้านี่ฮะปีนี้นะครับจะสิ้นปีอยู่แล้ว
เพจโหลกแดงได้โพสต์นะฮะบอกว่าโพสต์เตือนภัย
ข้อความยาวเหยียดเนื้อหาบอกครอบครัวหัวร้อนสองพันยี่สิบสอง
ในตำนานก่อวิรกรรมล่าสุดอีกแล้วโดยไปเช่าหอพักแห่งหนึ่ง
และไปก่อความเดือดร้อนให้กับผู้เช่ารายอื่นๆอย่างเช่น
เอาลูกลงมาอาบน้ำหน้าตึก เอาจานลงมาล้างหน้าตึก
เครื่องซักผ้าส่วนกลางของหอพักแต่เอาผ้ามาซักเจ็ดโมงเช้า
แล้วมาเก็บตอนสี่โมงเย็น ใครเอาผ้า ออกจากเครื่องก็ไม่พอใจ
โยนผ้าอนามัยใช้แล้วลงในถังซักผ้า เอาที่นอนเหม็นฉี่ไปตากที่บ้านหลังห้องคนอื่น
แต่พอเจ้าของห้องบอกให้เอาออก ครอบครัวนี้ไม่พอใจยกพวกมาหาเรื่อง
ที่สำคัญคือค้างค่าเช่าหลายพันบาท จนเจ้าของหอต้องติดป้ายเตือนเอาไว้
แต่ครอบครัวนี้กลับไม่พอใจทิ้งข้าวของและขยะเอาไว้เต็มห้อง
แล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอยยกครัว อ่านี่เป็นที่ เพจโหลกแดงนะฮะ
ที่เขาโพสต์อ้างเอาไว้แล้วก็มีภาพประกอบด้วย
ค่าห้องยังค้างอยู่เลย รองเท้าหน้าห้องก็เยอะแยะไปหมด
ท่านผู้ชมครับ เราก็เลยให้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวเนี่ย
ลองไปดูหน่อยนะ ว่าเออมันจริงหรือเปล่านะมัน
ยังไงกันนี่ยัง ยังก่อเหตุอยู่อีกหรือนี่ฮะ ล่าสุดที่คุณแซคนัทวินลงพื้นที่ไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ได้เจอกับ เพื่อนที่อยู่ห้องติดกันกับครอบครัวหัวร้อนตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ
เป็นหอพักแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ นี่ เขาไม่อยู่แล้วนะฮะแต่เจอเพื่อนที่อยู่ห้องติดกัน
คุณมอสนะฮะคุณมอสบอกว่าแฟนคุณมอสเนี่ยเคยมีปัญหากับครอบครัวหัวร้อน
สารพัดปัญหาที่เจอนะ โดย สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะตั้งแต่มีนาคมนะครับ
ฝ่ายของสามีของครอบครัวนี้ชื่อพยอม ได้ถือเหล็กมาเคาะหน้าห้องเขาให้ออกมาเคลียร์กัน
แต่คุณมอสกลัวไม่ปลอดภัยไม่ออกไปแล้วไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ซึ่งมีหลักฐาน
ขณะที่ทางเจ้าของหอพักนะครับ บอกว่าตอนนี้ครอบครัวนี้ยังติดค้างค่าเช่าอยู่หลายพันบาท
ค่าเช่าหอที่ที่ค้างเนี่ยนะฮะเจ้าของหอบอกกับเรานะครับบอกว่าหอพักเนี่ยเดือนละสี่พันบาทนะ
มีค่าน้ำค่าไฟอีกตกเดือนละสองสามพันค้างอยู่สองเดือนยอดรวมประมาณหมื่นสอง
ซึ่งเจ้าของหอบอกถอดใจแล้วนะคิดว่าคงไม่ได้อะ เพราะนี่เขาหายเงียบไปเลยไม่ติดต่ออะไรมาเลย

เขาก็แบบ หาแต่แบบยังไงพี่ด่าอย่างนี้มึงอย่ามาปากดีอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ครับหนีไปแล้วค่าห้องก็ไม่จ่าย
นี่เจ้าของหอบอกกับทางเพื่อนที่อยู่ข้างห้องเขาอ้างกับเราแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องรอฟังเขาด้วยนะ คุณแซคนัทวินก็เลยโทรศัพท์ไปหานะฮะ
ครอบครัวหัวร้อนที่ชาวบ้านเขาตั้งฉายาให้นะครับ
นี่คุณแซคโทรไปหา คือทางฝั่งของครอบครัวนี้บอกว่าที่ว่าค้างค่าเช่าเนี่ย
เขาเพิ่งมาเช่าอยู่ได้แค่เดือนเดียวนะ อ่า เอาคำถามเอาแล้วแล้วใครอยู่อะ ครับ แล้วเรื่อง
เขาบอกที่อยู่ต่อมาเนี่ยเป็นพวกลูกน้องที่ทำงานก่อสร้างมาอยู่แทนทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นวีรกรรมที่บอกว่าเขาทำเนี่ยไม่จริงเลย ครอบครัวของเขาไม่ได้ทำ
เขาไม่อยากมาปวดหัวเรื่องพวกนี้อีกแล้วนะเอาเป็นว่าเรื่องค้างค่าเช่าเนี่ย
คุยกับภรรยาเขานะเขาบอกเดี๋ยวขอขอปรึกษากับสามีก่อนนะ นี่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ
เป็นลูกน้องเขาที่มาอยู่ต่อเนี่ยแล้วทำคุณแซคก็เลยถามว่าเออสรุปแล้วเนี่ย
ฉายาครอบครัวหัวร้อนมันยังค้างอยู่อะ ตกลงตอนนี้ไม่หัวร้อนแล้วใช่ไหม
เป็นครอบครัวหัวเย็นแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวเราอะค่ะก็ให้เขาหา หลักฐานมายืนยันดีกว่าว่าเป็นตัวเราหรือเป็นครอบครัวเราดีกว่าค่ะ
ไปอยู่ที่อื่นมีคนเดือดร้อนอีกไหมพี่หรือว่ายังไง
ไม่มีนะคะมาอยู่ตรงนี้ก็นานมากแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
เป็นครอบครัวหัวเย็นไหมตอนนี้ว่าหัวร้อน อ่า
ไม่มีเหตุการณ์เก่าแน่นอนค่ะเพราะว่าปวดหัวมากแล้วค่ะแบบเดิม อ่าเธอบอก
เป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละไม่ครอบครัวหัวร้อนหัวเย็นอะไรทั้งนั้น
ที่ว่าชาวหอเขาบอกว่าก่อเหตุแบบนั้นแบบนี้เนี่ยเป็นพวกคนงานก่อสร้างที่มาอยู่ต่อเขา
เขามาอยู่ตรงนี้แค่เดือนเดียว ครอบครัวนี้เขารับเหมาก่อสร้างเขาก็จะตระเวนไปเรื่อยนะฮะ
ไปอยู่ตามที่ต่างต่างนะครับ คือถ้าจะย้อนไปเนี่ยครอบครัวนี้นะฮะ
เคยได้รับฉายาครอบครัวหัวร้อนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะท่านผู้ชมครับ
ตอนนั้นที่นนทบุรีนะฮะเคยมีกรณีขับรถปาดหน้าคนอื่น
คู่กรณีบีบแตร่ใส่ ไม่พอใจนะลูกชายของครอบครัวนี้ก็เลยไปยกเท้าใส่คู่กรณี
แล้วก็มีหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ก็มีกรณีเรื่อยมาจนกระทั่งล่าสุดหกห้า
แต่เราถามเขาแล้วเขาบอกเขามาอยู่ที่นี่แค่เดือนเดียว
ที่เหลือคือลูกน้องคนงานก่อสร้างเนี่ยเขามาอยู่ต่อ
เขาไม่ได้ทำเลยเป็นเป็นทางฝั่งคนอื่นเขาทำ ค่ะ